พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะต้นดาวเรือง สี่แสนห้าหมื่น ต้นนะคะ
นำมาจัดเรียงเป็นเลขเก้าไทยบนพื้นที่ห้าสิบไร่
เพื่อถวายเป็นราชศักระในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่เก้าตอนนี้ก็เปิดให้ประชาชนสามารถเข้าชมได้
ชมได้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ติดตามจากรายงานของคุณวัชรีดวงใสค่ะ
ดอกดาวเรืองสีเหลืองอร่ามล้อกับแสงแดดเต็มทุ่งดาวเรืองรวมใจพัก
บริเวณเชิงเขาทองตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองกาญจนบุรี
โดยเฉพาะส่วนที่มีการจัดวางเรียงเป็นเลขเก้าไทย
มีลักษณะลอยเด่นอยู่กลางทุ่งดาวเรืองรวม สี่แสนห้าหมื่น ต้นอย่างสวยงาม
เพื่อถวายเป็นราชศักระเนื่องในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
กว่าจะมาเป็นทุ่งดาวเรืองเหลืองอารามแห่งนี้
กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ร่วมกับส่วนราชการ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดกาญจนบุรี
ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยแม่โจ้รุ่นที่ หกสิบสาม
หน่วยงานเอกชนและจิตอาสาอีกประมาณ ห้าหมื่น คน
ร่วมกันเพาะกล้าตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
จากนั้นอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์
เริ่มทยอยย้ายกล้าดาวเรืองไปปลูกในถุงดำ

จนสามารถเคลื่อนย้ายต้นที่ปลูกเรียบร้อย

และวางเรียงต้นดาวเรืองตามแบบให้เป็นเลขเก้าไทย
บนเนื้อที่ ห้าสิบ ไร่
มีจิตอาสามาร่วมการปลูกเนี่ย
จำนวนประมาณตั้งแต่เริ่มเพาะนะครับจนเรียงลงทุ่งเนี่ย

รัฐวิสาหกิจภาคเอกชนทั้งหมดนะครับ

เพื่อทำให้ทุ่งดาวลวงนี้เกิดขึ้นได้นะครับ
ผมถือว่าทุ่งนี้เป็นทุ่งประวัติศาสตร์

สำหรับในหลวงราชการที่เก้าของเรานะครับ
ด้านผู้พันเบิร์ตหนึ่งในผู้ที่มาร่วมเพาะต้นกล้า
และเห็นพัฒนาการของดาวเรืองแต่ละต้นบอกว่า

ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรม
ความรู้สึกไม่แตกต่างจากคนไทยทุกคนนะครับ
ที่ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่ามันก็เกิดขึ้นได้ยากนะครับ
แต่ปัจจุบันพอย้อนกลับไปเนี่ยมันง่าย
เหตุผลที่มันง่ายก็เพราะว่าเราร่วมแรงกันทำ
ดังนั้นการร่วมแรงร่วมใจและสามัคคีกันทำเนี่ย
ก็จะทำให้ทุกเรื่องกลายเป็นเรื่องง่ายได้

ก็รู้สึกว่าไม่คิดว่ามันจะได้ถึงขนาดนี้
ส่วนผู้ที่สนับสนุนผ่านต้นกล้าในครั้งนี้
ก็บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่มีส่วนร่วมในโครงการ

ก็มีประชาชนไปช่วยมากขึ้น

ซึ่งถ้าไม่ใช่เป็นเพราะทุกคนรักและศรัทธาต่อพระองค์ท่านเนี่ย
ยากที่จะหลอมลวงดวงใจทุกดวงนะครับ
ในการที่จะทำให้งานนี้สำเร็จลุล่วง
บางคนกินนอนที่นี่เป็นเดือนเลย
นี่คือความเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะครับ
พอเห็นภาพผมรู้เลยว่า

ว่าเรื่องเงินทองนี่ไม่ได้ไปคำนวณแล้ว

รวบรวมพระราชกรณียกิจ
และผลงานของในหลวงราชการที่เก้า
จะแสดงให้ประชาชนได้ชมจำนวนเก้าซุ้ม

จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้
อกดาวเรืองนอกจากจะเป็นสัญลักษณ์แทนในหลวงราชการที่เก้าแล้ว
ยังเป็นดอกไม้ที่ปลูกง่ายโตเร็วและทนทาน

เสมือนพระจริยวัตรที่เรียบง่ายพอเพียง
แต่พัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าอยู่เสมอ
อีกทั้งทรงบำเพ็ญแต่ความดีงาม
ประทับไว้ในใจคนไทยตราบนานเท่านาน
ดั่งดาวเรืองที่บานสะพรั่งทั่วแผ่นดิน
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน